ใครเนี่ยเริ่มหิวแล้วพวกเราก็หิวแล้วเหมือนกัน
พาคุณผู้ชมไปทานเมนูอร่อยกันหน่อยดีกว่า
ว่ากันว่าเมนูนี้นะคะเป็นเมนูที่ไม่ธรรมดา

ไม่รู้จะเป็นเมนูอะไรแหละไปดูกันดีกว่าบอกเลยว่าเด็ดจริงค่ะ
ตลอดกินวันนี้พาไปบุกร้านราดหน้าชื่อดังเมนูเด็ดหลังกระทรวงสาธารณสุขนนทบุรีกันที่ร้านราดหน้าคุณภาพ ที่สั่งสมสูตรเด็ดความอร่อยมากว่า ยี่สิบสาม ปี
กับวัตถุดิบสดที่ใช้กันวันต่อวัน อร่อยครบเครื่องรสชาติครบครันแบบนี้มากันได้เลยค่ะ
กว่าที่จะได้ราดหน้าหนึ่งจานที่นี่เขาเน้นคุณภาพกันแบบสุดๆ อย่างเคล็ดลับความอร่อยของเส้นที่นี่จะเป็นยังไง
ไปฟังเจ้าของร้านเขามาการันตีกันค่ะ
ที่อร่อยก็คือว่าเส้นของเราอะ มันหอมเพราะว่าเราผัดด้วยไฟแรงแล้วเราใช้น้ำมันหอยเราไม่ใช่ใช้ซีอิ๊วดำ
หมูเรานุ่ม เราหมักด้วยซีอิ๊วขาวแล้วมีส่วนผสมพริกไทยน้ำตาลทรายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วก็น้ำซุปเราใช้โครงไก่ วันเนื้อประมาณสิบโล
เราก็ปรุงไปเรื่อยเป็นน้ำซุปของที่ว่าเราจะมาทำน้ำราดหน้าจ้ะ
ถือเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ทำให้ส่วนผสมของราดหน้าที่นี่อร่อยนุ่มหอมกลมกล่อมไม่เหมือนที่ไหนเลยล่ะค่ะ
ส่วนจะมีเมนูพิเศษอะไรบ้างนั้นตามไปชิมพร้อมกันค่ะ
เมนูแรกราดหน้าอเมริกันเมนูยอดฮิตของทางร้านที่เติมความอร่อยด้วยแฮมไข่ดาวไส้กรอก
ออกมาเป็นส่วนผสมที่ลงตัวแบบนี้ในราคาเพียงหกสิบบาท
เมนูต่อไป ราดหน้าไข่กุ้ง หมู กับกุ้งตัวโตๆหมูหมักนุ่มๆ และเส้นราดหน้าที่ชุบด้วยไข่ หอมกลมกล่อมแบบนี้ อร่อยตาตรึงเพียงจานละ เก้าสิบ บาทค่ะ
นอกจากเมนูราดหน้าแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูขึ้นชื่อของที่นี่ที่อร่อยเด็ดไม่แพ้กันเลยก็คือผัดไทยกุ้งสดจานนี้นี่แหละค่ะ
แต่สำหรับใครที่ยังไม่จุใจที่นี่ก็ยังมีเมนูทานเล่นอย่างหมูสะเต๊ะที่ย่างกันสดๆพร้อมเนื้อหมูนุ่มๆอร่อยแบบเต็มคำและน้ำจิ้มถั่วสูตรเด็ดถั่วล้วนๆปรุงรสหอมเครื่องเทศแบบแน่นๆรับรองได้เลยว่าใครที่มากินต้องฟินแบบถึงใจแน่นอนค่ะ
อยากให้มาลองทานดูว่าของเราอร่อยและเด็ดยังไง ที่ร้านเราเน้นความสะอาด วัตถุดิบสดวันต่อวัน และอีกอย่างหนึ่งเร็ว
ใครอยากมาริมรสความหอมอร่อยแบบครบเครื่องเรื่องรสชาติแบบครบคันแบบนี้
มากันได้เลยที่ร้านราดหน้าคุณภาพ หลังกระทรวงสาธารณสุขนนทบุรี ประตู สี่
เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสามโมงเย็นจันทร์ถึงเสาร์ค่ะ

แล้วก็ทาน บ่อย เป็นยังไง บ้าง ค่ะ ทานบ่อย มากเลย
เจ้าของร้านบอกดิฉันว่าคุณยังไม่จ่ายตังค์สักครั้งเดียว

ฉันก็ไม่ได้จ่ายของตัวเองคุณจะเอาอะไรอีก
สรุปว่าเราไปทานฟรีทั้งคู่ ไม่ไม่ฟรี

นี่จะบอกให้ว่าอร่อยมากเลยนะไป ลองทานกันได้คุณผู้ชมครับ ค่ะ
เมนูดีอีกแล้วครับท่าน
ขออีกทีขออีกที ราดหน้าอะไรนะต้องกอดอกด้วย
ราดหน้าคุณภาพ ผลงานดีๆ เมนูดีๆ
มีมานำเสนออีกแล้วครับท่าน